ปัจจุบันนี้เรื่องของการทำประกันภัยมีนวัตกรรมที่ทำให้
รวมทั้งเรื่องของแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน
คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปที่จะเรียกดูข้อมูลได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสด้วย
ดิจิทัล สมาร์ททีวี นอกจากอุปกรณ์เหล่านี้แล้ว ในการทำประกันภัย ปัจจุบันก็กลายเป็นสิ่งที่มีนวัตกรรมของเทคโนโลยีเช่นเดียวกันค่ะ
ประกันภัยไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของการคุ้มครองอย่างเดียว
แต่ยังอำนวยความสะดวกสบายในชีวิตแค่ปลายนิ้วสัมผัส
บัตรผู้เอาประกันภัยรูปแบบใหม่
ที่ช่วยให้ชีวิตของผู้เอาประกันภัย
ก้าวทันโลกดิจิทัลได้ค่ะ
ซึ่งรวบรวมข้อมูลของผู้เอาประกันภัย
มารวมอยู่ในสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวค่ะ
โดยกรุงเทพประกันภัยพัฒนาขึ้นมา
เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ลูกค้าทุกกลุ่ม
ที่รวบรวมข้อมูลผู้ประกันภัยเอาไว้
เช่น บัตรผู้ประกันภัย หน้าตารางกรมธรรม์
รายละเอียดความคุ้มครองต่างๆ เช่นเลขที่กรมธรรม์
ระยะเวลาคุ้มครอง ความคุ้มครองนะครับ
รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้า
มาไว้ในสมาร์ทโฟนที่เดียวนะครับผม
ในกรณีที่ลูกค้าต้องการความช่วยเหลือ

หรือเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์บริการ
ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ

สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่กรุงเทพประกันภัย
ภายหลังจากที่เราทำประกันภัยรถยนต์เรียบร้อยแล้ว
ติดตั้งไว้ในสมาร์ทโฟนก่อนค่ะ
ระบบจะให้ทำการยืนยันตัวตนโดยระบุวันเดือนปีเกิดของผู้ประกันภัย

และสามารถใช้งานได้ทันทีครับผม
ซึ่งระบุข้อมูลของผู้เอาประกันภัยไว้
มีทั้งชื่อนามสกุลเลขที่กรมธรรม์ประกันภัย

และรายละเอียดของรถยนต์ที่เอาประกันภัย
โดยข้อมูลเหล่านี้สามารถเรียกดูได้ตลอดเวลา
แม้ไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตค่ะ
จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมของกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์
แก่รายละเอียดกรมฐานประกันภัยรถยนต์

คลิกดูหน้าตารางกรมธรรม์ประกันภัย

และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน
นอกจากนี้ยังสามารถดูรายละเอียดของสินค้าประกันภัยอื่นๆ
ของกรุงเทพประกันภัยที่นอกเหนือจากประกันภัยรถยนต์
รวมไปถึงโปรโมชั่นสิทธิประโยชน์ต่าง
และข้อมูลในการติดต่อกับบริษัทอีกหลากหลายช่องทางค่ะ